ส่วนอีกหนึ่งจุดค่ะท่าน้ำนนก่อนหน้านี้ค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่นนทบุรี
เขามีปัญหาเรื่องเรือที่เขาจองไว้เนี่ย ใช่
ลำเนี่ยมันมาไม่ได้แต่ตอนนี้เขาบอกว่าได้เรือแล้วนะ

ที่จะมุ่งหน้าไปท่าเรือเกียรติกาย
ตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับเกาะติดบรรยากาศไปพร้อมกับกลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะครับ
ตอนนี้เรือด่วนเจ้าพระยานี้ได้ออกจากท่าน้ำนนแล้วนะครับมุ่งหน้าตรงไปที่รัฐสภา
บรรยากาศตอนนี้นะครับกลุ่มมวลชนก็ขึ้นมาบนเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไบท์ชินวัฒน์จันกระจ่างนะครับประกาศบอกว่าการขึ้นเรือครั้งนี้เป็นการขึ้นเรือแบบปล้นสะดม
คล้ายกับเป็นโจรสลัดที่ขึ้นบนเรือแล้วจะตรงมุ่งหน้าไปทางรัฐสภา
แต่ว่าแผนนั้นค่อนข้างที่จะเป็นไปไม่ได้เต็มร้อยนะครับเพราะว่ามีการเข้ามายึดเรือของทางกลุ่มแกนนำไปสี่ลำด้วยกัน
ซึ่งต้องเปลี่ยนแผนมาขึ้นเรือด่วนเจ้าพระยาแทนนะครับให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศขณะนี้ก็จะเห็นว่ามีทั้งมวลชน
มีทั้งประชาชนผู้โดยสารที่อยู่บนเรือลำนี้ด้วยนะครับแล้วก็มุ่งหน้าตรงไปที่บริเวณท่าเรือเกียรติกาย
เรือลำนี้นะครับมีทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมรวมไปถึงประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาบนเรือนี้ด้วย
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศขณะนี้ก็จะมีกลุ่มมวลชนมาอยู่ตรงนี้ได้รับการประสานจากเรือนะครับบอกว่าเรือเนี่ยจะจอดทุกท่าตามปกติ นะครับ
ไม่ได้หยุดแต่อย่างใดผู้โดยสารผู้ชุมนุมทุกคนก็จ่ายเงินเป็นค่าโดยสารปกติทุกคนนะครับ
ขณะเดียวกันให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศอีกฝากหนึ่งนี้นะครับก็จะเห็นว่าเรือก็มีทั้งผู้โดยสารมีทั้งกลุ่มมวลชนเนี่ยนะครับก็ชู ตัวโดยสารนะครับให้ดู
เพราะว่าทุกคนที่โดยสารในวันนี้บนเรือที่จะมุ่งหน้าไปท่าเรือเกียรติกายจ่ายสตังค์ทุกคนนะครับ
วันนี้แผนค่อนข้างที่จะไม่เป็นไปตามที่ ได้ บอกไปตอนแรกนะครับว่าจะมีเรือใหญ่สามลำรวมไปถึงเรือเล็กอีกสองลำนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับ นะครับแกนนำในวันนี้ นะครับ

ตอนนี้กันหน่อยว่าเดี๋ยวจะมีทิศทางของการชุมนุมต่อไปอย่างไร

ครับก็อาจจะพลิกนิดนึงนะครับแต่เราก็จะพยายามให้กลับมาสู่แผนเดิมของเรา
เดี๋ยวเราลงท่าเกียรติกายปุ๊บเราก็จะรอเรือลำใหม่ที่เรากำลังติดต่อเช่ามานะครับ
เราย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เรามาวันนี้เราต้องการให้รัฐสภาเนี่ยมีการรับรองรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชน
แต่ในขณะที่เรามาประชาชนออกมาเรียกร้องเนี่ย รัฐสภาก็พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงนะครับ
มีการสลายการชุมนุมหน้าสภาเวลานี้เราขอประนามการใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่นะครับ
ส่วน วันนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปรอที่ท่าเกียรติกายและเราจะมีการปลาสายอยู่ที่ท่าเกียรติกายนะครับ
ส่วนทางบกก็ดำเนินการไปตามปกติ
มั่นใจได้ไหมว่าเราจะลงท่าเกียรติกายได้
มั่นใจฮะถ้าไม่ลงผมจะเป็นคนแรกที่กระโดดลงน้ำ
คุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งถ้าเราถึงท่าเรือเกียรติกายเมื่อไหร่จะติดตามบรรยากาศให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากเรือด่วนเจ้าพระยาครับ
ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ สรุปแล้วค่ะ กลุ่ม เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่
นนทบุรีเนี่ย นะคะ อาศัยเรือด่วนเจ้าพระยาเดินทางมาจากท่าน้ำนนท์ นนทบุรี
จะมาลงที่ท่าเรือเกียรติกายหลังจากนั้นจะมีการเช่าเรือใหม่
เพื่อที่จะขึ้นเรือใหม่เนี่ยชุมนุมบนเรือลักษณะจะเป็นแบบนี้อา

เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาประกาศแล้วแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังอยู่ตรงท่าเกียรติกายด้วยนะคะ